เรื่องนี้ก็ค่อนข้างเป็นกระแสเหมือนกันนะสำหรับคนดัง
ที่เข้าไปเกี่ยวเนื่องกับการเทรดหุ้นค่ะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยมีสาวพิงกี้ด้วยนะคะ
วันนี้กะจะเจอสักหน่อย

เช้าวันนี้ค่ะมีงานบวงสวงละครเรื่องใหม่

โคจรมาเจอกับพระเอกรุ่นน้องพีคกองทัพเป็นครั้งแรกนะคะ
แต่ที่น่าจับตามองสุดก็เห็นจะเป็นการปรากฏรายชื่อของสาวพิงกี้สาวิกานะคะ
ที่กำลังจะมาหวนกลับมาเล่นละครให้กับวิกพระรามสี่ในรอบ ยี่สิบหก ปีค่ะ
แต่ที่น่าสนใจแล้วก็สื่ออยากจะเจอสาวพิงกี้มากที่สุดนะคะ
เพราะว่าเมื่อหลายสัปดาห์ที่แล้วมีข่าวออกมาว่านอกจากคู่สามีภรรยาใบเตยกับดีเจแมนแล้ว
แต่ปรากฏว่าเช้าวันนี้ค่ะไร้เงาของสาวพิงกี้ในงานบวงสรวงละคร โดยนักข่าวนะคะก็ได้รับแจ้งว่านางเอกสาวตาคมเกิดป่วยกระทันหัน
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเลยทำให้ไม่สามารถมาร่วมงานได้ค่ะ
เพราะว่าเธอป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันเอค่ะ
ไม่ได้จะหนีหน้านักข่าวแต่อย่างใดนะ
ในวันอังคารนี้เวลาบ่ายโมง สิบสามนาฬิกาตรงนะคะ

เพราะว่าเขาป่วยกระทันหันจริง

แต่ว่าพี่นักข่าวก็ยังอยากจะไปดูอยู่ดีนะ

เพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างมีคนบันเทิงหลายคน
เข้าไปผัวพันเข้าไปเกี่ยวด้วย
แต่ว่าเอ่ยรายชื่อไม่ได้จริงนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงว่าพิงกี้จะให้เหตุผลในเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ

คงต้องฟังจากปากของเธออีกทีหนึ่งนะ